ต่อกันที่เรื่องแน่นกันบ้างดีกว่านะคะ

แต่ว่าเป็นเรื่องของคิวงานที่แน่นเอียดจริงนะฮะ

เป็นนักร้องที่แบบว่าสาวเนี่ยตามกรี๊ดตามเชียร์กันเยอะเลยทีเดียว
แล้วด้วยเรื่องของรูปร่างหน้าตาที่น้องหล่อขึ้นหล่อขึ้นทุกวันนะคุณ

บอกเลยว่าตั้งแต่วันแรกย้านไปถึงสิ้นเดือน

ให้มาแบบผุดขึ้นมาหายใจเลยทีเดียวนะคะ

เป็นเพราะว่าน้ำกำลังขึ้นจากกระแสรายการร้องเพลงหรือเปล่า
แล้วแบบนี้เขาบอกน้ำขึ้นให้รีบตักใช่ไหมคะ
แล้วค่าตัวจะต้องรีบอัพด้วยหรือเปล่าไปถามน้องนนท์ค่ะ
เคยอัพไปแล้วแต่เขาไม่จ้างก็เลยดาวน์ลงมา
หยอกครับหยอกก็เหมือนเดิมปกติ
หลักก็จะเป็นผู้จัดการดูแลแล้วก็ทางค่ายครับดูแลแอม
ผมว่าด้วยอายุของเราด้วยมั้งอายุของผมด้วยแหละผม
ผมยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบว่าเราร้อนเงิน
คือเราไม่รู้สึกว่าแบบว่าจะต้องเพิ่มหรืออะไร
ตอนนั้นยังแบบเวทน้ำหนักตัวเองไม่ได้

แต่ว่าตอนนี้ผมเหมือนแบบผมสนุกด้วย
มีแฟนหรืออะไรอย่างนี้ครับอยู่ตลอด

ไม่มีคนจ้าง อันนี้ใครคะคุณแม่ อัพเลยฉันถ่ายรูปด้วยเลย

ของน้องนนท์หลายคนก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
น้องเนี่ยอย่างที่พี่แจ๊คบอกว่าป่วยบ่อยออดแอด
งานก็เยอะด้วยไม่รู้ได้พักหรือเปล่า

แล้วร่างกายของตัวเองที่ไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยจะเอาไหวหรือเปล่านนท์

ก็ดูแลดี ใช่เราก็แบบพักผ่อนอะไรเราก็แบบในส่วนของรถอะไรเราก็มีการเปลี่ยนเพื่อมันแบบเหมาะกับการทำงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็กำลังเป็นที่ชื่นชอบอยู่นะยอดวิวก็เยอะอยู่เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะ